คุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุเศร้าที่บุรีรำนะคะ

แล้วดูสภาพรถนะคะไฟลุกท่วมหมดเลยค่ะ

ประสานงากันบนถนนสายสะประดู่ทุ่งแสงทองค่ะ
เจ็บหนึ่งตายสามนะคะ
ตำรวจสพนางรองตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันนะคะ
พอไฟสงบตรวจสอบดูพบศพน้องวัยสี่ขวบอยู่ท้ายรถกระบะ
ห่างจากกระบะประมาณสิบเมตรมีศพของนางสาวประพาพรแม่ของเด็กนะคะ
แล้วก็อีกยี่สิบเมตรเป็นศพนายอานนท์พ่อเด็กค่ะ
ส่วนคนขับกระบะนะคะขออภัยเป็นสามีใหม่เป็นพ่อเลี้ยงเด็กนะคะ
คนขับกระบะคือดาบตำรวจขวัญชัยปัจจัยอดีตตำรวจนางรองที่เกษียณอายุราชการแล้ว
หัวแตกนะถูกนำส่งโรงพยาบาล พ่อคนตายค่ะเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ
พอเห็นร่างลูกสาวและหลานสาวนี่คือเข่าซุดเลยนะคะร้องไห้
ญาติญาติต้องช่วยกันปลอบใจแล้วก็บอกว่า สามีใหม่ของลูกสาวไม่สบาย
ก็เลยพากันไปหาหมอที่ตัวอำเภอนางรองไปสามคนหาหมอเสร็จคงกำลังจะกลับบ้าน
ก็มาถูกกระบะชนน่ะนะคะ วันนี้ญาติก็นำพระสงฆ์มาทำพิธี
เชิญดวงวิญญาณทั้งสามคนกลับบ้านตามประเพณี มีลูกสาวดาบตำรวจขวัญชัย
ที่เป็นคนขับรถกระบะค่ะตามมาขอโทษและแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ทีมข่าวไปที่วัดบ้านชุมแสงที่เป็นสถานที่ตั้งศพแม่และลูกสาววัยสี่ขวบ
ส่วนสามีเนี่ยญาติรับกลับไปทำพิธีทางศาสนาที่อำเภอบ้านกรวดนะคะ
ลูกสาวดาบตำรวจขวัญชัยที่เป็นคนขับรถชนเนี่ย
ก็มาขอขมาญาติตามมานะคะจากที่อันเชิญดวงวิญญาณเนี่ย
นี่ค่ะตามมากราบขอขมาญาติผู้เสียชีวิต
คือต่างฝ่ายต่างก็ร้องไห้กันแทบขาดใจเลยค่ะ
แม่และยายของคนตายก็บอกนะคะว่า
หลานสาววัยสี่ขวบนี่น่ารักมากเลย
ก่อนเกิดเหตุบอกจะไปหาหมอยายก็บอกแล้วนะ
ว่าเอากระบะไปสิลูกมันอันตราย
แต่เขาบอกไม่เป็นไรเอามอเตอร์ไซค์ไปนี่แหละ

วัยสี่ขวบตัวน้อยน่ะหันมาบอกยายว่าไงรู้ไหม

มีหมวกกันน็อกไม่อันตรายหรอก
เนี่ยค่ะลองฟังคุณยายเล่านะคะ
หลายวันมาแล้วแล้วก็ถามว่า

แม่อยากให้หนูทำอะไรบ้างก็ทำอย่างนี้
คือลูกสาว ใช่อ้าวจิ๊บมาตายอะไรแล้ว
แม่ก็ถามสมมุติ

เป็นสบงเสบียงติดตัวไปชาติหน้า
ด้านแม่ของฝ่ายชายที่ก็เสียชีวิตเหมือนกันก็บอกว่าลูกชายเพิ่งมา
หาอยู่กินกับฝ่ายหญิงไม่นานตั้งใจสร้างอนาคตด้วยกันนะคะ
ลูกชายเพิ่งจะเซ้งร้านตัดผมในตัวอำเภอบ้านกรวด
ในราคาสี่หมื่นบาทแต่ยังไม่ทันได้เปิดร้านเลยเพราะไม่สบาย
แล้วสุดท้ายตายอะค่ะ ดาบตำรวจขวัญชัยนะคะ
คนขับกระบะหัวแตกปากแตกเขาบอกตอนนี้เขายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยกลับจากทำไร่กำลังจะขับกระบะกลับบ้าน
ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย ลองฟังเขาเล่านะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันจะหลบมันจะแซงอะ มอไซค์น่ะจะแซงไอ้ปิกอัพน่ะ มาแรงมาแซงยังไม่รู้เฉียวยังไง นั่น ครับ ก็ไม่รู้ตัวเองเฉี่ยวยังไง
ออกมาแล้วครับเห็นเห็นไหมครับว่ามีเด็กอยู่ท้ายรถกระบะตอนที่ไฟกำลังลุกไหม้ ไม่ได้สังเกต ไม่ได้สังเกต ครับ
ตอนนั้นรู้รู้หรือยังครับว่ามารถมอไซค์มากันกี่คน

มองเห็นไหมครับ มองไม่เห็น
คือลุงแกบอกว่าแกขับมาดีมันมีมอเตอร์ไซคันนึง
เหมือนจะแซงกระบะอีกคันแต่แซงไม่พ้นแล้วฉลบมาทางคุณลุง
คุณลุงก็เลยเบี่ยงหลบแล้วก็เลยไปชนเข้ากับมอเตอร์ไซคันนี้ล่ะค่ะ
เอาด้านคดีนะคะสพนางรองลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้ว
ซึ่งก็พบรอยล้อรถกระบะในลักษณะข้ามเลนไปอีกฝั่งด้วยเลย
คิดว่าจริงแล้วเนี่ยกระบะเนี่ยจะมีการน่าจะมีการข้ามเลนไปชนมอเตอร์ไซค์ที่สวนทางมาจนเกิดประสานงากันนะคะ
ทำให้คนทั้งสามมาคนทั้งสามที่ขี่รถมาเนี่ย
กระเด็นตกจากรถแล้วก็ลากซากมอเตอร์ไซค์ติดไปกับใต้รถกระบะก่อนที่ไฟจะลุก
เหมือนจะลากมาไกลกว่าหกสิบเมตรด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวยืนยันหลายคนบอกเมาหรือเปล่าใช่ไหมเจ้าตัวยืนยันว่าเจ้าตัวไม่ได้ดื่ม
ผลตรวจวัดแอลกอฮอลก็ออกมาว่าเขาไม่ได้ดื่มจริงนะคะ